กันต่อดีกว่านะคะกับงานเมื่อวานนี้นะคะ

แลนแต่เช้านะคะก็ไปงานว่างงานฮอตแล้ว

แต่ข่าวก็ฮอตกว่าค่ะเพราะว่าล่าสุดค่ะ

แบล็คพิงค์นะคะใช่นะคะก็โอ้โหคนมากมายไก่กองคุณผู้ชม
แต่ปรากฏว่านะคะก็มีภาพเป็นภาพนิ่งคนก็ไปเห็นนะคะด้านหน้า
คืองานวันนั้นคือวุ่นวายมากจริงเราก็ไปทำข่าวนะคะแล้วก็คนเยอะมากค่ะ
ฟรอนต์โลแถวหน้าคุณผู้ชมปรากฏว่ามีภาพน้องเจ้านายกับเอลลี่
ลูกของพี่อ่ำอมรินนะคะไปนั่งภาพนี้แหละคุณผู้ชม
ก็จริงมันเป็นเรื่องเหมือนจะปกตินะที่เซเลปจะไปเชียร์
แต่ปรากฏว่ามันก็เกิดดราม่าเกิดขึ้น
บรรดาบลิ้งบลิ้งหรือว่าแฟนคลับของแบล็คพิ้งเนี่ย เขาเกิดคำถามขึ้นมา ถูกต้อง เขาก็
โวยคุณผู้ชมเขาบอกว่ากว่าที่เขาจะได้ไปแบบงานนี้
เขาต้องเสียตังค์ซื้อสินค้าเนี่ยเป็นแสนก็ยังไม่ได้ขนาดนั่งขนาดนี้
แล้วทำไมบางคนบอกว่าเราลงไปหลายหมื่นบาทเลยยังไม่ได้นั่ง front row แบบนี้ แล้วเซเลบตรงเนี้ยมานั่งได้ยังไงคะ หรือว่ามันมีสิทธิพิเศษยังไง ช่วยชี้แจงหน่อยค่ะ

เจ้านายนะคะก็เลยก็ต้องมาเคลียร์กัน
แต่เจ้าตัวบอกว่ายังพูดอะไรไม่ได้ค่ะ
รอพูดทีเดียวพร้อมกับคุณพ่อเจเจตรินในคอนเสิร์ตของตัวเอง

ก็ต้องบอกก่อนว่าทุกคนคือชอบวงนี้อยู่แล้วนะฮะ
แล้วก็นวัดดีเทลเดี๋ยวรอไปตอบพร้อมพ่อวันที่สิบแปดดีกว่า

ถ้าเราอยากเป็นนักร้องในคือยังไงก็ต้องเข้าวงการเพลงอยู่แล้ว
ซึ่งก็จะมีคนจับจ้องแล้วก็จะมีคนตั้งคำถามต่างอะไรอย่างนี้
เราก็พร้อมตอบอยู่แล้วครับถ้าเราไม่ได้ทำผิดกฎหมายหรือไม่ได้หรือไม่ได้ทำผิดอะไร
คือตามที่ดำเนินขั้นตอนให้ถูกต้องอะไรอย่างนี้
นายเชื่อว่ามันก็โอเคแล้วเราก็อธิบายตามที่เราทำไป
ก็มีอะไรมาเรื่อยอยู่ตลอดนะพี่
ซึ่งเราก็อธิบายไปตามความจริงนะครับใช่แล้วเราเชื่อว่าทุกคนก็จะเข้าใจเอง
ก็เป็นกำลังใจให้นะคะตอนนี้น้องเจ้านายก็คือปิดเทอมพอดี
ก็บินกลับมาทำงานนะคะก็รอเคลียร์พร้อมกับคุณพ่อเจเจตริน
ซึ่งตอนนี้ก็อาการบาดเจ็บอยู่เจสสกีของนางนี่แหละค่ะ
กรณีของแบบศิลปินต่างประเทศโดยเฉพาะศิลปินเกาหลีเนี่ย
บรรดาแฟนคลับเขาบอกว่าที่ทางเกาหลีเนี่ยเขาจะไม่มีแบบสิทธิพิเศษให้กับศิลปินซุปตาเบอร์หนึ่งเบอร์ต้นของบ้านเขามานั่งแถวหน้า
เพราะว่ามันมีให้เฉพาะแฟนคลับที่แบบทุ่มเทที่อยากจะไปดูเท่านั้นอะไรแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวก็ต้องรอฟังกันก่อนแล้วกันว่าตกลงน้องเจ้านายไปนั่งตรงนั้นได้ยังไงนะคะ